รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากันแล้วนะคะ
มื้อนี้พามาเบิงกุ้งเดินขบวน มันเป็นสิ่งอัศจรรย์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนนี้แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าอากาศจะเป็นใจหรือเปล่าต้องมาเช็คกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงของฤดูฝนนะยิ่งไปปลายฤดูฝนแบบนี้โอ้โหฝนยิ่งเทกระหน่ำลงมาเลยนะคะ
ก็จะมีสองปัจจัยหลักด้วยกันก็คือลมประจำฤดูคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
บางทีร่องฝนเนี่ยก็ขยับขึ้นบนบางทีก็พาดลงมาลงล่างของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังทำให้เกิดฝนตกกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ตกหนักบางแห่งนะคะแล้วก็ตกเบาตกรำไรแต่ก็มีโอกาสตกตลอด
อย่างในแผนที่นี้ก็จะอยู่บริเวณภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนคลื่นในทะเลก็ไม่น้อยหน้ากันนะคะมีฝนตกที่ไหนก็มีคลื่นสูงที่นั่น
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันห่างฝั่งออกไปบริเวณที่มีฝนคลื่นก็จะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นชาวเรือยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและถ้าถามถึงอากาศร้อนเราจะร้อนแค่ไหน
ไม่ร้อนมากพอทนได้นะคะช่วงกลางวันเนี่ยค่ะช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามจะเป็นช่วงที่แดดสะสมความร้อน
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะแต่ไม่ร้อนมากอย่างไรก็ตามต้องทากันแดดเพื่อดูแลสุขภาพป้องกันผิวเอาไว้ด้วยแต่